จากการปล่อยตัวประกันในครั้งนี้นะคะล่าสุดที่เป็นหญิงอิสราเอลที่คุณน้ำแข็งบอกไปเนี่ย
กลายเป็นว่ามีการปล่อยตัวประกันออกมาสี่คนแล้วและถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นก็ตาม
แต่สถานการณ์ไม่มีอะไรคาดเดาได้แล้วไม่รู้ว่าจะเลวร้ายมากขึ้นกว่านี้อีกแค่ไหน
ไปฟังคำวิจารณ์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
สวัสดีอาจารย์ค่ะ ครับ สวัสดีครับ คุณขวัญ คุณคิง คุณน้ำแข็งครับ
สัญญาณมันยังคุมดีคุมร้ายครับเอาแน่ไม่ได้จริงๆ
ในสถานการณ์สู้รบคราวนี้ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าโลกยังร้อนอยู่
ร้อนเพราะว่าท่าทีของอิสราเอล ล่าสุด ยังเตรียมการเตรียมพร้อมที่จะบุกฮามาส
ที่อยู่ได้ตอนด้านตอนล่าง แล้วเตรียมจะเปิดฉากบุกเลบานอนที่อยู่ตอนเหนือของอิสราเอล
นี่ เปิดศึกสองด้านเลยครับ
แล้วล่าสุดกองทัพอิสราเอลระดมกำลังทหารรถถัง เข้าไปประชิดชายแดนฉนวนกาซาแล้ว
นี่ข่าวเข้ามาเมื่อวานแล้วจะบุกจะลุยกันตอนไหน
ลุยกันเมื่อไหร่ ไม่รู้ไม่บอก
สถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันส่งสัญญาณอะไรล่ะครับ
มันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกส่อข้าวว่า สงครามจะลุกลามบานปลายขยายวง
แล้วมันจะกลายเป็นความขัดแย้งในภูมิภาค ตะวันออกกลาง
สัญญาณมันมาอย่างนี้ แล้วถ้าย้อนกลับไปดูตัวเลข
เมื่อกี้คุณน้ำแข็งก็รายงานไปว่า กองทัพอิสราเอลประกาศว่าเขาได้โจมตีกลุ่มเป้าหมายไปแล้ว สามร้อยยี่สิบ จุด
สามร้อยยี่สิบ จุด อันนี้ในเฉพาะฉนวนกาซานะ สามร้อยยี่สิบ
แล้วเจอถูกถล่มอีกมากแค่ไหนในอนาคตอันใกล้ก็ไม่รู้
ที่ฉนวนกาซ่าจะเจอ ทีนี้เรื่องตัวเลขประกัน
ตัวเลขที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ย ขอฉายภาพให้เห็นอีกทีหนึ่งเถอะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โลกทั้งโลกเขาคอยลุ้นกันอยู่ ตัวประกันที่ถูกฮามาสจับไปเนี่ย

สวยเลยครับตองสองสองสองสอง แล้วในจำนวนนี้
มีชาวอเมริกันอยู่ยี่สิบคน ยี่สิบคนนี้เนี่ย
ยังถือว่าเป็นตัวเลขที่สูญหาย มันยังไม่แน่ชัดว่าถูกจับเป็นตัวประกันหรือสูญหาย
ยี่สิบคนนี้ ของไทยเรา น้อยกว่าเขาคนหนึ่ง
คือตัวเลขที่ถูกจับไปเนี่ยยังอยู่ที่สิบเก้าคน
นายกยอมรับเมื่อวานว่า สิบเก้าคนเนี่ย
ยังไม่รู้ชะตากรรม ยังไม่รู้ชะตากรรม
นายกเศรษฐาว่ายังไงครับนายกบอกว่าทุกเส้นทาง
เราพยายามทำกันอยู่ มีเจ้าหน้าที่ชั้นสูงของเรา
บินออกไปแต่ไม่ขอเปิดเผยว่าบินไปไหน บินไปพบใคร
เอาเป็นว่า เราจะทำทุกวิธีทางที่สามารถ
ทำได้และพยายามจะทำอยู่ นี่คำยืนยันจากนายกเศรษฐา
ทีนี้มาถึงสถานการณ์สู้รบล่าสุด ที่ต้องรายงานกันเป็นรายวัน
ตอนนี้โลกกำลังลุ้นอยู่ว่า
อิสราเอลจะปฏิบัติการลุยภาคพื้นดินกับฮามาสวันไหนตอนไหน
แต่ รถถงรถถังเนี่ยไปประชิดอยู่แล้วครับ กดปุ่มลุยกันเมื่อไหร่เท่านั้น
แต่ทีนี้ที่มันเพิ่มดีกรีความร้อนแรงเข้าไปอีก อยู่ตรงลูกพี่ใหญ่คือสหรัฐ
ล่าสุดสหรัฐส่งกำลังเข้าไปช่วยอิสราเอลเพิ่มเติม ส่งอะไรไปล่ะครับ
นี่ท่านดูในจอส่งเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำ กับส่งนาวิกโยธินไป สองพัน คน
ไปสมทบสนับสนุน แล้วมีท่าทีนัยยะว่าพร้อมลุย
ท่าทีของไบเดนนี่ก็คึกคักลืมวัยเลยครับ
ไบเดนไปยืนยันกับเนทันยาฮูนายกอิสราเอลว่า
ความช่วยเหลือที่มีความสำคัญนี้จะยังคงไหลเข้าไปสู่สถานฉนวนกาซา
อย่างต่อเนื่องนี่ อย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ที่ล่อแหลม
แล้วยากที่จะประเมินว่าสงครามมันจะลุกโชนขึ้นมาอีกตอนไหน
ทีนี้ถัดมา ที่เป็นความกังวลซ้ำซ้อน อยู่ในหัวใจคนทั้งโลก
คือความกังวลต่อเหยื่อสงคราม ที่อยู่ในภาวะอดอยากหิวโหย
เหยื่อสงครามที่ว่านี้ เป็นผู้หญิงเป็นเด็กเป็นคนแก่
เป็นคนท้องเป็นคนป่วย กำลังรอความช่วยเหลือจากโลกภายนอก
ด้วยความกระวนกระวายและทุกข์ทรมาน ตอนนี้เนี่ย
มันก็พอมีข่าวดีอยู่บ้างแต่ดีไม่มาก
ข่าวดีก็คือว่าขบวนรถบรรทุกขนสิ่งของ ความช่วยเหลือด้านมันได้มากกว่านี้
เพราะว่าโรงพยาบาลต่างเขายังคงเรียกร้องสิ่งที่เขาอยากได้
สิ่งที่เขาอยากใช้ในโรงพยาบาล เช่นอะไรมั่งล่ะ
เขาเรียกร้องขอเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องปั่นไฟ เพราะไอ้เครื่องปั่นไฟเนี่ย
มันจะทำให้อุปกรณ์ช่วยชีวิตคนไข้ใช้ได้ ตู้อบทารกแรกเกิดใช้ได้
รวมทั้งหยูกยาอุปกรณ์การรักษาพยาบาลที่จำเป็นต่างๆนานา
เขารอกันอยู่ ข้อมูลจากองค์การอนามัยเสียหายไปก่อนหน้านี้
นี่คืออนามัยต้องการให้เหยื่อสงครามทั้งสองฝ่ายได้รับการช่วยเหลือ
ได้รับอาหารการกินได้รับยารักษาโรค
เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมที่มนุษย์พึงมีต่อกัน แต่วันนี้มันไม่ใช่
วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ คนรุ่นผมเนี่ย
รุ่นที่โตมากับ ใกล้เคียงกับการก่อเกิดของ ยู เอ็น เนี่ย
ภาพที่เราจำติดตาก็คือว่า ยูเอ็นยุคก่อนเนี่ยมีความขลัง
ประเทศไหนลบกับประเทศไหน ยู เอ็น เข้าไปไกล่เกลี่ยมันก็ดีขึ้น
แต่เดี๋ยวนี้ลบกันไปเขาก็ไม่ฟังยูเอ็น เขาไม่ฟัง
ที่สำคัญก็คือว่าการปกป้องคุ้มครอง
คารวาลหน่วยกาชาติ ที่เข้าไปช่วยเหลือเหยื่อสงคราม
อย่างที่บอกสมัยก่อนถ้ามีรถยูเอ็นนำหน้า คู่สงครามเขาจะไม่ยิง
เขารู้แล้วว่านี่เป็นรถที่ขนของไปช่วยเหลือเหยื่อสงคราม
ให้เขาได้มีกินให้เขาได้รอดตายให้เขาได้ยารักษาโรค
ไปช่วยคนท้องไปช่วยเด็กไปช่วยคนแก่
เขาจะเปิดทางให้ แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงล่ะครับ
มันเคลียร์กันไม่ได้ไงครับ ยูเอ็นไม่มีปัญญาที่จะไปเคลียร์
รถของยูเอ็นแท้ๆ ก็ถูกยิงถูกระเบิดก็เคยมี
เจ้าหน้าที่ยูเอ็นแท้ๆ ก็ถูกทำร้ายถูกยิงถูกระเบิดก็มี
นี่มันเกิดมันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเรื่องที่ต้องตั้งคำถามว่า
ทำไมยูเอ็นถึงขาดความขลังไปถึงขนาดนี้ นี่รถ ขบวนรถ
คารวาลที่จะเข้าไปช่วย ยังรออยู่ตั้งเยอะแยะ
ที่ขนเข้าไปไม่ได้ขนเข้าไปได้ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
นิดเดียว แล้วปล่อยให้คนเจ็บคนหิวโหย คนเดือดร้อน
คนที่กระจองงอแงอยู่ในโรงพยาบาลต้องคอยรอ นี่คือเรื่องที่เราจะต้องติดตามกันต่อครับ
คุณคิงคุณบุ๊คและคุณน้ำแข็งครับ